หนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชายวัย สี่สิบสอง ปีที่เขารับจ้างซ่อมหลังคาบ้าน
ทีนี้พอซ่อมเสร็จใจร้อนนะคะไม่รอบันไดก็เลยพยายามจะลงมา
แต่ว่าเกิดพลัดตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นจนเสียชีวิตนะคะ
ญาติเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุผู้ตายเป็นคนบอกว่า
ให้รอกินข้าวพร้อมกันในวันพ่อแต่ก็มาเกิดเหตุซะก่อนค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภสวนพริกไทยจังหวัดปทุมธานี
พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เดินทางไปตรวจสอบผู้พลัดตกจากที่สูงจนเสียชีวิต
อยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง
จุดเกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะพบศพนายสุภชัยเพ่งพิษ
หรือว่าปีอายุสี่สิบสองปีสภาพศพเนี่ยนอนหงายจมกองเลือด
ซึ่งไหลนองบริเวณศีรษะตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าถูกทำร้าย นายอภิชิตเยาวนันท์ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ตัวเขากับครอบครัวเช่าบ้านหลังนี้อยู่ห้าปีแล้ว ต่อมาเจ้าของบ้านพบว่าหลังคารั่ว
ก็เลยจ้างให้คนเนี่ยมาเปลี่ยนกระเบื้อง ขณะเกิดเหตุตัวเขากำลังยืนคุยกับเพื่อนคนตายอยู่หน้าบ้าน

แต่ไม่ทันละผู้ตายพลัดตกลงมาเสียชีวิตไปซะก่อนค่ะ ตอนที่ไปหาบันไดอะอย่างอย่างอย่างแกแกก็นั่งอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละมุมมุมจั่วก็ยืนคุยกับพี่อีกคนหนึ่งแต่ว่าผมยืนยืนหันข้างแบบนี้
ส่วนทางด้านของนางสุดาเพ่งพิษ

ผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องชายทำงาน
คอยดูแลรถเข้าออกที่ลานจอดรถตลาดสดใกล้บ้าน
ทราบว่าน้องชายมารับจ้างเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาบ้าน

เพื่อที่จะมาหาเงินเลี้ยงครอบครัวในวันพ่อ
เพราะว่ามีการนัดกันไว้ว่าจะไปไหว้พ่อ
แล้วก็ทำอะไรกินกันในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่ก็มาเสียชีวิตไปซะก่อนค่ะ ล่าสุดทางญาติได้รับศพนายสุภชัย
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามจังหวัดปฐุมธานี
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ส่วนผู้เช่าบ้านหลังเกิดเหตุ
อยู่มากว่าห้าปีแล้ววันนี้ก็พากันขนของนะคะ
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นหลังผู้ตายเนี่ยพลัดตกลงมาเสียชีวิต
ทำให้เกิดความกลัวค่ะไม่กล้าที่จะอาศัยอยู่ในบ้านนี้ต่อไปนะคะ